คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูฮีโร่เมืองอุดรหน่อยค่ะ

แล้วเขาก็เห็นเด็กเป็นเด็กผู้ชายผู้หญิงกำลังจะจมน้ำ
เขาเห็นปั๊บรีบไปช่วยเด็ก
แล้วเอาเด็กมาคือกำลังจะขึ้นฝั่งแล้ว
แต่ปรากฏว่าตัวฮีโร่คนนี้โดนคลื่นลูกใหญ่

ท้ายที่สุดเขาจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
คือต่อหน้าต่อตาภรรยาและลูกชายของเขา
รวมถึงคนที่ไปลุ้นเหตุการณ์ในฐานะที่เด็กสองคน
ซึ่งเป็นเด็กวัยรุ่นนะกำลังจะจมน้ำจมท่า

แต่ว่าสุดท้ายตัวเขาเสียชีวิตเองนะครับ
มันก็เลยกลายเป็นเหตุสะเทือนใจที่เกิดขึ้น
นี่คือเป็นบรรดาคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
โดยประดาน้ำหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ
ก็เร่งไปค้นหาร่างนายวุฒิชัยเจริญธรรมอายุ ยี่สิบห้า ปี
จมน้ำที่ชายหาดนางรำอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
หลังจากที่ฮีโร่คนนี้เขาลงไปช่วยเด็กชายสิงหาหวังพลาย
วัยสิบห้าปีกับเด็กหญิงสุธางรัฐหวังพลายอายุสิบห้าปี
คือน้องสองคนกำลังจะจมน้ำค่ะ
พอไปช่วยมาได้ปั๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้องได้ขึ้นฝั่งมาแล้ว
แต่ว่าตัวฮีโร่คือนายวุฒิชัยโดนคลื่นลูกใหญ่ซัด

เจ้าหน้าที่ก็ต้องกระจายกำลังไปค้นหา
ท้ายที่สุดคุณผู้ชมเจอร่างไร้ลมหายใจของนายวุฒิชัย
จมอยู่ใต้น้ำห่างจากฝั่งสักสองร้อยเมตรนะคะ
ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่นำร่างนายวุฒิชัยขึ้นมาบนฝั่งเนี่ย
เด็กหญิงทั้งสองคนที่นายวุฒิชัยได้ไปช่วยเหลือ
เขาก็เด็กหญิงและเด็กชายสองคนนะนะ
เขาก็มากราบศพเพื่อขอบคุณแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากการสอบสวนของตำรวจภูทรสัตหีบ
ก็ทราบว่าตอนที่กำลังเล่นน้ำกันสนุกสนาน กับกลุ่มเพื่อนแล้วลงไปทำอะไรอะพี่
ปรากฏว่าเด็กชายสิงหากับเด็กหญิงสุธางรัฐ

เด็กๆเขาก็เลยตะโกนร้องไงช่วยด้วยช่วยด้วย เพื่อนจมน้ำนักท่องเที่ยวอยู่ตรงนั้นก็เยอะแต่ว่านายวุฒิชัยเนี่ยเขามาพักผ่อนกับครอบครัวที่ชายหาดคือเดินทางมาจากอุดรเลยนะ พอเห็นเหตุการณ์ปั๊บเนี่ยไม่รอช้าค่ะรีบว่ายน้ำไปช่วยเหลือเลย ครับ ใช่ครับ
คือพยายามผลักน้องผู้ชายผู้หญิงทั้งสองคนกลับเข้าฝั่ง
จนมีคนมารับไม้ต่อคือดึงน้องมาช่วยเหลือต่อ
ดันขึ้นมาใกล้ฝั่งจนได้นะครับ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้เจ้าคลื่นที่ซัดนายวุฒิชัยออกจากฝั่งไป
ตัวนายวุฒิชัยเองเขาก็พยายามจะว่ายน้ำเข้าฝั่ง
แต่ว่าแรงคนก็สู้แรงคลื่นไม่ไหว
หมดแรงจมน้ำไปนะคะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกว่าพยายามลุ้น
เอาใจช่วยผู้เสียชีวิตเหมือนกันนะครับ

แต่อยู่ก็จมหายไปต่อหน้าต่อตานะครับ

อย่างนางสาวจิรานุษย์ธรรมเมืองคุณ
ก็บอกว่าเธอแล้วก็ครอบครัวพาหลานมาพักผ่อน

แล้วก็มากับนายวุฒิชัยนี่แหละค่ะ

บอกว่าเนี่ยช่วยด้วยเด็กถูกคลื่นซัดออกจากฝั่ง

ทีนี้วุฒิชัยก็เลยวิ่งเข้าไปดู
เห็นคลื่นซัดเห็นว่ากำลังถูกคลื่น

ก็เลยรีบเข้าไปช่วยเหลือเด็กไว้
แต่ก็อย่างที่รายงานข่าวให้คุณผู้ชมได้ทราบเนี่ยนะคะ

ตอนนี้โลกโซเชียลมีเดียก็มีการแชร์เรื่องราวนี้
แล้วก็ชื่นชมในความเสียสละของนายวุฒิชัย
ยกย่องให้เป็นวีรบุรุษของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะคะ
ภรรยาของนายวุฒิชัยเองอุ้มลูกมาด้วย
แล้วพอเห็นสภาพแบบนี้นี่คือยืนไม่อยู่เลยนะคะ